ท่านผู้ชมครับเคยได้ยินเรื่องราวความลี้ลับอาถรรพ์
ความเฮียนของสารเจ้าที่ผีน้องป้ายไหม ดิฉันไม่เคยได้ยินผีน้องป้ายนะ
ยังไม่เคยคือชื่อเขาแปลกมากอะคือชื่อไม่น่ากลัวเลยอะ
ผีน้องป้ายเพราะเขาอยู่ที่ป้ายรถเมย์ อ๋อตกใจนึกว่าเขาจะวิ่งมาป้าย
ป้ายรถเมย์ตรงนี้นะครับ คือสืบเนื่องมาจาก
เคยมีศพเด็กทารกเนี่ยถูกทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็มีคนมาเจอก็เรียกเจ้าหน้าที่อะไรมา
แต่คนที่มาเจอหรือว่าชาวโบ้งชาวบ้านเขาก็บอกกับเด็กที่ถูกทิ้งเอาไว้นะ
ถ้ามีโชคมีลาบนะเดี๋ยวตั้งศาลให้
ปรากฏว่าถูกโชคใหญ่กันหลายคนนะครับ
คนที่ถูกโชคใหญ่เขาก็เอาสารมาตั้งให้
เอาเนี่ยฮะ นมน้ำแดงของเล่นอะไรพวกนี้เอามาให้เยอะแยะไปหมด นะครับ อ่า
ตั้งสารไว้ให้นะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของสารเจ้าที่ผีน้องป้ายนะครับ
อยู่ที่ป้ายรถประจำทางสายยี่สิบห้านะครับ
จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็มีการเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับศาลตำนานของศาลแล้วไว้นะฮะ
ท่านก็ไปอ่านได้นะครับที่เพจที่นี่สมุทรปราการนะครับ

ขอไปดูหน่อย ดูที่มาก็พอเห็นกับตาไม่ต้องก็ได้ อ่า

เห็นตอนนี้ก็พอนี่ฮะแต่กลางคืนเราก็ไปนะ

ใครมานั่งรอรถเมย์นี่คงแบบแม่

แต่คนมาใช้บริการเขาคงมีนั่นแหละเห็นไหม
แต่เหมือนกับมีคนเป็นเพื่อน

แบบไหนมันดีกว่ากันเป็นคุณคุณเลือกแบบไหน

มีโอ้โหมีน้ำแดงนมกล่องอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับป้ายรถเมย์ตรงนี้นะครับ
ก็คือมีสารเจ้าที่เป็นสารไม้อยู่ด้วยนะฮะ

ด้านในศาลมีตุ๊กตา

คือแข็งสรรค์

อยู่อย่างโอเคครับ

พอดีผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาชุดหนึ่ง
ตอนนั้นซื้อเป็นชุด ได้ ถูกสิบใบมาออกหนึ่งหนึ่งครับ
ออกข้างล่างดีใจนะแล้วก็
แล้วก็ผมก็ซื้อบ้านมาให้เขา
จากนั้นมาก็มีคนที่เขาเห็นเขาก็ถูกบ่อยนะ
ถูกถูกอยู่มันมีของมาถวายเต็มเลย
เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าเอ๊ะสารน้องป้ายมายังไง

นรงศักดิ์เมื่อห้าปีก่อนนะ เจ้าของสนามฟุตบอลเขาบอกว่า
เขาก็เห็นนั่นแหละมาห้าปีแล้วเขาก็ไม่มีใครกล้ารื้อเหมือนกัน

ค่ะแต่ว่าถ้าฟังจากที่ลุงนรงศักดิ์พูดสงสัยน่าจะมีคนไปเยี่ยมน้องป้ายเยอะแล้วนะทีเนี้ย
ก็เผื่อน้องเขาจะเต้นให้ดู